ที่ผ่านมาค่ะคุณขามีงานฉลองวันเกิดนะของคุณเอสุภาชัยค่ะ
แล้วก็มีอยู่คู่หนึ่งนะคะที่เขาถูกจับตามองจริง
ใช่แล้วณเดชน์กับสาวยายานี่เองนะคะ
แล้วก็มีรูปที่ออกมาคล้ายกับว่าทั้งคู่จับมือกัน
ซึ่งหนุ่มณเดชน์เขาก็ออกมาบอกเลยว่าจริงแล้วไม่ใช่
แต่ก็ยอมรับนะว่าความสัมพันธ์ของณเดชน์กับยาย่าเนี่ย
รู้สึกว่าจะสนิทสนมกันมากขึ้น
แต่ก็ยังคงสถานะเหมือนเดิมค่ะ
ยังคงอยู่ในสายตาของแฟนคลับที่ลุ้นความสัมพันธ์ของพระนางคู่จิ้น
ณเดชนคุกิมิยะและยายาอุรัสยา
ล่าสุดทั้งคู่ร่วมถ่ายภาพในงานวันคล้ายวันเกิดของแม่แก้ว
โดยในภาพทั้งณเดชน์และยายากำลังจับมือแบบแนบชิดกันสุด
งานนี้พระเอกสุดหล่อปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจจะสัมผัสมือฝ่ายหญิง

ส่วนประเด็นที่คนมองว่าภาพสวีทหวานตัวติดกันมากขึ้นนั้น
เจ้าตัวแจงว่ายังทำตัวเหมือนเดิม
แต่เรื่องสถานะไม่อยากจำกัดด้วยคำว่าแฟน
และยกให้นางเอกสาวเป็นคนสนิทเช่นเดิม
ส่วนที่ควงยายาไปงานเบิร์ตเดย์ของผู้จัดการคนดังเอสุภาชัยนั้น
เจ้าตัวเผยว่านางเอกสาวก็รู้จักกับฝ่ายนั้นอยู่พอสมควร

นอกจากนี้ณเดชน์ขอบคุณที่ให้ตนและยายา
ติดโผคู่รักแห่งปีในวันวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ

เลี้ยงข้าวกันก็เชิญพี่ๆหลายคนกันมา

มันเกี่ยว เกี่ยวกันอยู่เป็น เป็นเกี่ยว กัน อ๋อ นะฮะ
ทีเผลอครับทีเผลอธรรมชาติครับ

สนิทใกล้ชิดกันมากขึ้น อืมจ

จริงก็ก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้ว

ก็มีความสุขก็ดูแลกันแบบนี้ไป
ผมว่า คำตรงนั้นอย่าอย่าจำกัดความตรงนั้นเลย
อะไรอย่างนี้ผมว่ามันมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม
เอาในเรื่องของความรู้สึกดีที่มีให้กันมากกว่า

ก็ควงอาหมวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกิมมิคหนึ่งสนุกสนุกดีอะไรเงี้ยครับผม
พี่ก็สวยขนาดนั้นเนาะ คู่เราแบบติด

วยขนาดนี้ก็ต้องตัวติดกันเป็นธรรมดา

ว่าคู่นี้เนี่ยมีเหตุการณ์มาให้เราได้รุ้นกันอยู่ตลอดเลยค่ะ

ก็จิ้นกันต่อไปยาวแล้วกันสำหรับคู่นี้